ทุกผู้ชมครับดูเรื่องการเมืองกันหน่อยกันแล้วกันนะครับก็เป็นควันหลงสืบเนื่องมาจากเมื่อวานนี้หลังจากมีราชกิจจานุเบกษาประกาศให้รัฐมนตรีพ้นจากตำแหน่งสองคนด้วยกัน คือร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าจากรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ที่พ้นตำแหน่งไป พร้อมกับนางนฤมลพินโยสินวัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงแรงงาน แต่คำค่ะ ถามสำคัญก็คือในส่วนของร้อยเอกธรรมนัสเนี่ยซึ่งเป็นเลขาธิการพรรค
มันจะมีแรงกระเพื่อมอะไรมากกว่านี้ไหมเพราะร้อยเอกธรรมนัสเองเมื่อวานนี้ก็แถลงข่าวบอกผมได้ตั้งใจจะยื่นใบลาออกก่อนนะ ไม่ได้ว่าจะถูกปลดหรือว่าถูกไล่ให้ออกจากตำแหน่งนะ อืม วันนี้เป็นประเด็นร้อนในโลกออนไลน์เลยแหละว่าตกลงลาออกหรือโดนปลด ใช่ คือบอกฝ่ายเลขาเลขาส่วนตัวผมเนี่ยแหมเข้าใจ
ผิดไปหน่อยผมเขียนหนังสือตั้งแต่วันที่แปด ไปยื่นวันที่เก้า เลยต้องแถลงเมื่อวานนะครับ แล้วก็บอกว่าคงจะไม่เหยียบเข้าพรรคพลังประชารัฐอีกแล้วนะฮะ ใช่แต่ยื่นช้าไป ค่ะ
วันนี้เนี่ยร้อยเอกธรรมนัฐซึ่งเป็นสอสอจังหวัดพยาวด้วย
ตอนนี้ยังเป็นสอสออยู่นะครับยังเป็นเลขาธิการพักพลังประชารัฐอยู่
ไม่มาประชุมรัฐสภานะฮะที่จะลงลงมติเกี่ยวกับเรื่องของ
ร่างแก้ไขรัฐธรรมนูลนะครับ ซึ่งที่ประชุมวันนี้ก็ตกลงมีมติว่า
จะใช้บัตรเลือกตั้งในครั้งหน้าเนี่ยสองใบแล้วนะฮะบัตรเลือกตั้งสอสอนะครับ
ต้องมีขั้นตอนต่อนะครับอย่างไรก็ตามถ้าไปตัดไปดูภาพในพื้นที่
จังหวัดพยาวเนี่ยวันนี้เราก็พยายามติดต่อร้อยเอกธรรมนัฐทั้งวันนะ
คือโทรศัพท์นี้ปิดตลอดเลยไม่รู้ว่าตอนนี้ท่านไปอยู่ที่ไหน
ที่พยาวก็ไม่เจอนะฮะผู้สื่อข่าวของเราที่จังหวัดพยาวไปดูก็ไม่เจอ
แต่มีชาวพยาวออกมาให้กำลังใจเยอะทีเดียวนะฮะ เดี๋ยวฟังเสียง
ประชาชนที่พยาวหน่อยนะครับพื้นที่ของร้อยเอกธรรมนัฐ
พวกผมจะขอเป็นกำลังใจให้ท่านร้อยเอกธรรมนัฐพรมเผา
ถึงแม้ว่าท่านจะอยู่ในฐานะไหนเป็นยังไงก็ตามแต่คนพยาวขอเป็น
กำลังใจให้ท่านจนถึงที่สุดครับ ชาวพะเยาขอเป็นกำลังใจให้ท่าน
ร้อยเอกธรรมนัฐพรมเผา สู้ต่อไปครับ อย่าท้อถอยเพื่อคนพะเยา
และคนไทยทั้งประเทศครับผม
ต้องการท่านกลับมาเพื่อพัฒนาบ้านเฮาเหมือนเดิมนะเจ้า
แล้วก็ขอเป็นกำลังใจให้ท่านผู้กองนะเจ้าผู้กองธรรมนัฐพรมเผา
สู้ๆเจ้า คนพะเยา ต้องการหันเจ้า สุภาพบุรุษแห่งกว้านพะเยาเจ้า
สุภาพบุรุษแห่งกวานพะเยาเจ้าสู้ๆเจ้า นี่ฮะ
เมื่อวานร้อยเอกธรรมนัฐบอกแหมนักข่าวถามจะกลับพักไหม
บอกไม่กลับแล้วอาจจะไปตั้งพักพยาวก็ได้นะ
ท่านผู้ชมครับ ภรรยาของร้อยเอกธรรมนัฐก็มีตำแหน่งทางการเมืองนะครับ
นางสาวธนพรศรีวิราชภรรยาของร้อยเอกธรรมนัฐนะฮะ
หรือว่าน้องจุ๊บจิ๊บนะครับ มีข่าวว่าเตรียมยื่นหนังสือลาออกจากการเป็นข้าราชการการเมืองตำแหน่งประจำสำนักเลขาธิการนายกรัฐมนตรีเช่นกันนะครับ
คือที่ประชุมครมมีมติแต่งตั้งเอาไว้ตั้งแต่เมื่อวันที่ สิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะฮะ ค่ะ
ทีมข่าวของเราก็ไปถามพลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรีนะคะ ครับ
คุยกันหรือยังนายกรัฐมนตรีตอบว่ายังไงลองฟังดูนะคะ
การแผ่นดินเนาะ เพราะวันนี้รัฐธรรมนูญเขียนไว้แล้วมาตราหนึ่งเจ็ดหนึ่งไปดูมัน บิ๊กป้อมนะฮะ
ที่ว่ากันว่ามีความใกล้ชิดกับร้อยเอกธรรมนัฐทีเดียวนะครับ
ทีนี้เขาบอกว่ามีคนที่เป็นผู้ที่มาก่อนการนะ

มงคลกิจสินธรา

คือได้โพสต์เอาไว้ก่อนหน้านี้เนี่ยบอกว่า
ร้อยเอกธรรมนัฐจะถูกให้พ้นจากตำแหน่ง

รองนายกแล้วก็หัวหน้าภักดิ์พลังประชารัฐนะครับ
แต่พลเอกประยุทธ์ปลดเลขาธิการพักและเหรัญยิกพักออกจากรัฐมนตรีไม่ไว้หน้า
คิวต่อไปคงหัวหน้าพักแน่น่าสงสารพี่ใหญ่